มีข่าวแล้วต้องมีหวานถามคุณผู้ชมและทั้งสองท่านด้วย

โรตีโรตีสายไหมชอบไหม

โรตีสายไหมทุเรียน

มีที่ขลุงจันทบุรี
เขาการันตีว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทย

อยากให้คุณผู้ชมเห็นตาปุ้ยตอนที่บอกว่าโรตีสายไหมทุเรียนตาโตกว่าเดิมเลย
น้ำ ลายสอเลยอะนี่ ครับคุณผู้ชม ครับใครผ่านไปผ่านมาจำไว้นะ
สี่แยกไฟแดงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
คือมุ่งหน้าไปตราดเนี่ยเลยแยกไฟแดงไปสามสิบเมตรสังเกตนะ
ร้านโรตีสายไหมทุเรียนจะอยู่ริมทาง
พี่เขาต้องยกให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ด้านการขายโรตีสายไหมขายมานานสี่สิบสองปีครับ
ประยุกต์จากการทำนะฮะครอบครัวทำท็อฟฟี่ทุเรียนนะฮะ

คราวนี้เหรอไอ้การแต่งกลิ่นไอ้การผสมกลิ่นทุเรียนเนี่ย
ให้ได้รสชาติและความกลมกล่อมเนี่ยไม่ยาก
และกินเข้าไปจะเหมือนกินไอศกรีมทุเรียนเลย
เมื่อคิดค้นสูตรสายไหมทุเรียนสำเร็จนะ
เอามาลองกินกับแป้งโรตีพี่ต้น

เออมันเข้ากันฮะ
กลมกล่อมกลมกล่อมผมอยากลองเลย
เพราะเขาบอกว่าไม่หวานจนเกินไปครับ
ต้องเอาทุเรียนแท้ใส่เข้าไป

แท้เลยแท้ฮะถ้าไม่แท้กลิ่นไม่เข้า

สำหรับเราจะมีน้ำตาลอยู่หกสิบ
จะเป็นกะทิแล้วนมสด

ฉะนั้นแล้วมันไม่หวาน

ไม่เป็นไรฮะจะกี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้

ไอ้สายไหมเนี่ยนะโรตีสายไหมเนี่ยนะ

แต่ถ้าม้วนวางไว้แล้วก็เบรกแตก
จริงฮะ ไส้ทุเรียน เออ

ถ้ามาเมืองจันทร์นะผ่านสี่แยกไฟแดงขลุงแล้ว

แล้วบอกเลยว่าเด็กนักเรียนผู้สูงอายุ

ฟรีครับเด็กนักเรียนและผู้สูงอายุนะครับ
การันตีด้วยว่าโรตีสายไหมของเขา
เป็นโรตีสายไหมทุเรียนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะ ครับ โอ้
แล้วมีรสชาติอื่นด้วยเดี๋ยวขายของให้ไม่หมด
กล้วยหอมนะฮะกลิ่นกล้วยหอมมีแคนเตอร์ลูปก็มีชาก็มี
หรือว่าถ้าอย่างผมเนี่ยอันนี้เหมาะสุดเลย
รสสตรอเบอรี่หน้า หวานๆอย่างผมโอ้ชอบ
ดูใสนี่นี่น่าจะได้ทานฟรี